เห็นแว๊บตอนประมาณทุ่มกว่า

โตสว่างสวยงาม
เห็นแบบนี้มาประมาณสองคืนแล้ว

แล้วเขาบอกว่าคือสอบถามเพื่อนเมื่อสักครู่เนี่ยนะเขาบอกว่า
ช่วงก่อนรุ่งเช้าเนี่ยเขาบอก
ยิ่งกลมยิ่งโตโอ้โห

ตอนนี้ยังทันอยู่ไหมไม่ทันแล้วนะครับคุณผู้ชม

แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ดูเดี๋ยวผมพาย้อนไปดู
เป็นภาพที่เมื่อคืนนี้หลายต่อหลายคนเขาไปดูกัน
นี่สวยงาม
พื้นที่เห็นเมฆบังอยู่บ้าง
บางพื้นที่เมฆเริ่มปลิวพัดผ่าน

กลมโตและแสงส่องสว่างมาก
ดูสิพอกลมโตแล้วสว่างมาก
หลายคนแปลกใจทำไมสว่างขนาดนี้
และกลมดิ๊กขนาดนี้นะฮะ นี่คือปรากฏการณ์พระจันทร์เต็มดวงหรือว่า super full moon นะครับ ดูได้ด้วยตาเปล่าทางทิศ
ตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานแล้วนะฮะ
แล้วก็มองไปยามค่ำคืนจนกระทั่งถึงเช้ามืด

นี่ชี้ขึ้นไปบางคนถ่ายภาพกันนะครับ
ด้านของผู้มนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ

บอกว่าที่แม่บริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาพระจันทร์เต็มดวงกลมเด๊ะเลย
วงโคจรอยู่ในตำแหน่งใกล้โลกที่ระยะห่างประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
ซึ่งสังเกตเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อย
เพราะว่าอยู่ใกล้โลกมากที่สุดประมาณร้อยละ๑๒
แล้วก็มีความสว่างมากกว่าปกติประมาณร้อยละ
สามสิบ คือเขาอยู่ใกล้โลกไงนะครับ
ตามปกติแล้วดวงจันทร์โคจรรอบโลกเป็นรูปวงรีนะ
รอบใช้เวลาประมาณ๑เดือนคุณ
ดังนั้นในแต่ละเดือนก็จะมีตำแหน่งที่ดวงจันทร์โคจรใกล้โลกที่สุด
ที่เรียกว่าเปริจี
จะมีระยะทางใกล้โลกเฉลี่ยแล้วประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย กิโลเมตร ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุดแล้วก็เมื่อคืนก็เป็นช่วงที่ใกล้ที่สุดแล้ว
เพราะว่าคุณลองดูถ้าโคจรเป็นวงกรีมันก็จะมีทั้งไกลที่สุดกับใกล้ที่สุด
คือพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะคะมีเดือนละหนึ่งครั้งอยู่แล้ว
ก็คือเป็นวันพระวันพระใหญ่ต่าง
ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเต็มดวงและอยู่ใกล้มากที่สุดในรอบปี
ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าการใกล้มากที่สุดกับโลกเรียกว่าปรากฏการณ์เปบริจี
แต่ถ้าตำแหน่งที่ไกลโลกที่สุดเรียกว่าอโปจี
จะมีระยะทางเฉลี่ยประมาณ สี่แสนหกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
เราก็จะเห็นพระจันทร์ไกลหน่อยไม่ได้สว่างขนาดนี้นะฮะ
ที่ผู้คนบนโลกสามารถมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่โตกว่าปกติเล็กน้อย
คืนที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาใกล้โลก
เป็นเหตุการณ์ปกตินะที่สามารถอธิบายได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์จ้า
แต่ความเชื่อก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ
แม้ว่าดวงจันทร์จะมีตำแหน่งโคจรเข้าใกล้โลกทุกเดือน
แต่ดวงจันทร์ไม่ได้ปรากฏเต็มดวงในทุกครั้ง
ดังนั้นแต่ละเดือนคุณบอกโอ้เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยไปดู
บางครั้งคุณก็ไม่ได้เห็นเต็มดวงขนาดนี้
ถึงบอกว่าเมื่อคืนนี้ใกล้ที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุด
แล้วก็เต็มดวงไม่ค่อยมีเมฆบดบังนะฮะ
หลายพื้นที่เขาบอกว่าโอ้โหไม่ผิดหวังเลยที่เฝ้ารอชมยามค่ำคืนกัน

บางคู่ก็ชมเป็นคู่รัก
โรแมนติกนะคู่รักเธอดูดวงจันทร์สิ

อย่างไรก็ตามประชาชนชาวไทยจะได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงอีกครั้งนะฮะ
ก็แจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยช่วงปีใหม่
คืนวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเดือนนับจากนี้ดวงจันทร์จะเต็มดวงแล้วก็อยู่ใกล้โลกกว่านี้ด้วยนะ
มีระยะห่างประมาณ สามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ทำให้มีปรากฏการณ์ใหญ่กว่าครั้งนี้อีกเล็กน้อย
ก็คือเมื่อคืนนี้นะคะห่าง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
แต่ว่าวันที่สองมกราคมขยับใกล้เข้ามาอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร
สวยกว่านี้ใหญ่กว่านี้สว่างกว่านี้ด้วย